ทีนี้ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก
ไปอยู่ที่ไหนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
มีคำสั่งย้ายฟ้าผ่าย้ายเข้ากรุให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ไปอยู่ทำงานที่สตชสำนักงานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะมีคำสั่งโอนย้ายนะคะ
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ไปเป็นข้าราชการพลเรือน
ตำแหน่งที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้อันนี้น่าจะเป็นการคอนเฟิร์มครั้งแรกและภาพแรกนะคะ

หยิบมือถือเลยเข้าไปทำงานที่นครศรีธรรมราช
พอเห็นภาพนี้ปุ๊บเฮ้ยนี่มันคุ้นนี่หนานี่มันบิ๊กโจ๊กนี่หนา

แชะภาพนี้ออกมาแล้วก็ส่งต่อกันเป็นการยืนยันนะคะ
ว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานยังคงทำหน้าที่นะ

เมื่อวานนี้ไปไหว้สารหลักเมืองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าตัวดูผอมลงไปนะดูผอมลงไปแต่ยังคงยิ้มแย้มสบายดี
บารมีก็ยังเพียบค่ะเพราะอะไร

ก็มีทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ผู้บังคับการ ระดับระดับจังหวัด
ก็คือตำรวจนายผู้ใหญ่ยังไปล้อมหน้าล้อมหนังเพียบแบบนี้นะคะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่ลงไปพื้นที่เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้นะ
ไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้แล้วก็สั่งเลยว่าห้ามถ่ายภาพ
แต่นักข่าวอะค่ะมันด้วยดวงหรือชะตากระไรไม่ทราบ
บังเอิญพอดี บังเอิญค่ะไปทำข่าวที่นั่นพอดี
พอไปเห็นปุ๊บหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพแบบนี้
ภาพนี้ก็เลยปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ตามสื่อหลักต่างนะคะ
คุณผู้ชมก็เป็นการยืนยันนะคะว่า
โจ๊กยังคงทำหน้าที่แล้วก็ยังอยู่ในประเทศไทย
ไม่ได้หนีไปต่างประเทศไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้
ก็หายไปไหนไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ถึงแม้จะดูเซียวไปแต่ก็ยังมีคนล้อมรอบอยู่
สบายดีบารมียังเพียบ ค่ะ สบายดีนะฮะ